เรายังเกาะติดกันต่อนะสำหรับการแถลงของกกตเมื่อสักครู่เนี่ย
ก็ เอ่อ
มีอัปเดตล่าสุดคุณผู้ชมคือหลังจากกรกตแถลงแล้ว
เพื่อไทยแถลง และตอนนี้ทางพรรคเพื่อไทยกำลังแถลงอยู่

ความข้างมากครับผม เบื้องต้นคะแนนที่ออกมาค่ะ พอจะมีข้อมูลหรือยังว่า ขอสั้นๆได้เลยนะครับ
ว่าเท่าที่สดับตรับฟังจากพี่น้องประชาชนมาแล้วก็จาก
หลายพรรคการเมืองเนี่ยนะครับ ประเด็นแรกก็คือว่า กว่าจะมาถึง
รีไม่ได้เป็นธรรมมากมายนัก
นะครับจนกระทั่งจนถึงวันเลือกตั้งแต่ท่ามกลางความยากลำบาก
เหล่านี้เนี่ยเราจะเห็นว่าพรรคการเมืองที่ประกาศจุดยื
ชัดเจนว่าไม่ต้องการเห็นการสืบทอดอำนาจ
เข้าที่ดูคร่าวๆตรงนั้นมีมากกว่าสามร้อยเสียง
ดังนั้น ก็เห็นได้ชัดว่าจาก ห้าร้อย เสียงเนี่ยนะครับถ้ามากกว่า สามร้อย
เสียงเนี่ย จริงอย่างนั้นก็ได้กับเป็นเจตจำนงของพี่น้องประชาชนเราต้อง
การการเปลี่ยนแปลง ไม่ต้องการเห็นการสืบทอดอำนาจต่อไป พรรคเพื่อ
เมื่อวานก่อนก็ได้แถลงไปแล้วว่า
เราไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าอยากมาเป็นรัฐ

และเมื่อเป็นพรรคอันดับหนึ่ง
สนองต่อที่พี่น้องประชาชนให้ความไว้วางใจ
อำนาจรวมแล้วประมาณมากกว่า สามร้อย ที่นี่คือ
จุดยืนของเราครับ ครับเรียนเรียนถามสั้นๆอย่างนี้เพราะว่า พรรคอันดับหนึ่งเนี่ยมันมีจำนวนที่นั่งสสหรือว่าจะคิดจากคะแนนผลผลคะแนนรวมทั้งประเทศตอนนี้พลังประชารัฐเขายืนยันว่าเขาได้ผลคะแนนรวมทั้งประเทศเป็นอันดับหนึ่งสมควรจะนำการจัดตั้งรัฐบาล ผมคิดว่ากติกาของเรา
ไม่ได้ไปดูตรงที่ว่าใครได้เสีย
ประชาชนมากกว่ากัน ดูตรงที่ว่าใครมีที่นั่ง
มีสสมากกว่ากันเพราะการจะเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ยเขาเลือกที่จำนวน
ส แต่บังเอิญคราวนี้เอาไปบวกสวสองร้อยห้าสิบเข้าไปด้วยนะครับมี

หลายกรณีที่เกิดขึ้นในต่างประเทศหรือสมัยก่อนอย่างในอังกฤษก็มี
บ่อยเลยนะครับ ที่พรรคที่ได้เสียงได้ที่นั่งมาก แต่ได้ popular vote น้อย
ก็ถือว่าจบตามกติกานั้นของอเมริกาเร็วๆเนี่ย
ทรัมป์เองนั้นได้ popular popular vote น้อยกว่า
แต่ได้คนที่จะเลือกทรัมป์มีมากกว่าทรัมป์ก็ชนะไป
คือต้องเอากติกา เพราะถ้าบอกว่าเอา popular vote มาไม่จบหรอกครับ
คือคือวันนี้กติกาท่านเขียนเองไปหมดเลย
เพราะคนที่จะเลือกนายกไม่ใช่ popular vote
แต่เป็น popular vote ที่เลือกสสว่าได้เท่าไหร่
แล้วสสจึงไปเลือกนายกบังเอิญมีแถมวุฒิสภา
วุฒิสมาชิกของพี่น้อง เพื่อไทย
จะยังยืนยันเสนอแคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทยไหมครับ
เพราะว่าเราไม่ได้สอสอบัญชีรายชื่อ
ก็จะเป็นการร่วมมือกันของพรรคฝ่ายประชาธิปไตย
ที่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น
เรายึดเอาเจตจำนงและความต้องการของพี่น้องประชาชน
เป็นที่ตั้งเราอยากจะสร้าง ให้การร่วมมือกันและก็การเกิดขึ้นของรัฐบาลในอนาคตข้างหน้า
เป็นไปเพื่อตอบสนองเจตนารมณ์ของประชาชนนั้นเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ได้พูดคุยกันหารือกัน
อะไรคือทางออกที่ทำให้พรรคฝ่ายประชาธิปไตยร่วมมือกันได้อย่างดีที่สุด
แล้วทำให้ประเทศหลุดพ้นจากสภาพเดิม

ที่เป็นอยู่เราจะทำหน้าที่นั้นครับผม สามร้อยคะแนนที่ว่ามีพรรคการเมืองไหนบ้างครับ ที่เรานับ
สุเทพเท่านั้นที่จะให้คุณลุงตู่เป็นนายกรัฐมนตรีต่อนอกนั้นจะเห็นเขาประกาศว่าเขาไม่รับทั้งสิ้น

ก็ หัวหน้าพรรคคนเดิมเขาก็ประกาศว่าเขาไม่รับลุงตู่แล้ว

คนใหม่เขาว่ามา นะครับ
ประสานจับมือกับพรรคภูมิใจไทย
จากนี้ไปเราจะเริ่มดำเนินการตามขั้นตอน
แปลงไปจากสภาพที่เป็นอยู่มาห้า
ส่วนผลจะเป็นอย่างไรก็จะรายงานให้ท่านทราบ
ต่อไป อนาคตใหม่ เริ่มต้นประสานจับมือกับอนาคตใหม่กับภูมิใจไทยหรือยัง ผมคิดว่าจากวันนี้เป็นต้นไปหลังจากพรรคเพื่อไทยได้แสดงเจตนารมณ์ที่ชัดเจน
ท่านคงจะได้เห็นท่าทีของพรรคการเมืองต่างๆ

นะครับและกระบวนการจากนี้ไปมีเวลาที่เราจะพูดคุยหารือกัน
แล้วหาอะไรคือประโยชน์ร่วมที่พี่น้องประชาชนอยากได้มากที่สุดเราจะดำเนินการและทำหน้าที่นั้น อนาคต ใหม่ อย่าง อนาคต ใหม่เขา ก็ประกาศ ว่าจะไม่รับเอ่อจะไม่ยกมือให้กับ คนนายกที่จะไม่ได้เป็นสสค่ะ ตรงนี้เราจะคุยกับอนาคตใหม่ยังไง คิดว่าจะสู้ได้ ไหมครับก็ยังไม่เป็นปัญหาครับ
ไม่มีปัญหาอะไรเลยวันนี้

ทำให้พี่น้องประชาชนหลุดพ้นจากสภาพที่เป็นอยู่แบบ
เดิม แล้วอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงที่

มั่นและเป็นเจตจำนงในอนาคตต่อไป
เราเชื่อว่าถ้ายึดมั่นในผลประโยชน์ที่พี่น้องประชาชนอยากได้แล้วอยากเห็น

นะคะ ไม่มีปัญหาใดๆ
สิ้นนะคะ ในส่วน
ที่ได้พูดกันเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่เราต้องคุยกัน
แล้วก็ในกติกาที่ ถูกทำให้ผลการเลือกตั้งเป็นแบบนี้
และในสิ่งที่มีการไม่ชอบมาพากลในการเลือกตั้ง
ซึ่งออกมาตามสื่อเยอะแยะไปหมดนะคะ
มันก็เป็นสิ่งที่ ต้องบอกว่ามันไม่อยู่ใน วิสัยของปกติ
ทั้งกติกาทั้งการดำเนินงาน ทั้งการควบคุมการเลือกตั้งที่มันเป็นแบบนี้
ดังนั้นเนี่ย ในส่วนของพรรคเอง

รวบรวมอยู่เหมือนกัน แล้วก็จะได้แถลงเป็นระยะระยะในส่วนของความไม่ ไม่ถูกต้องนะคะ
ยิ่งไม่ใช่เฉพาะแต่กติกากติกานี่เราเห็นกันอยู่แล้ว
แต่การดำเนินการเลือกตั้งเนี่ยมันมัน ก็เรียกว่า มี สิ่งที่อยู่ในโซเชียลมากมาย
แล้วก็ในข้อเท็จจริงอีกมากมายนะคะ
ส่วนประเด็นที่เป็นกังวลนั้นเนี่ย ยืนยันนะคะ ว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ย
เราจะไม่ทำอะไรให้ประชาชนผิดหวัง
เราจะทำในเจตนารมณ์ที่ประชาชนได้มีความประสงค์มีความต้องการและฝากความหวังไว้
เราจะมีการพูดคุยกันกับพรรคร่วมโดยเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นที่ตั้ง
ผลประโยชน์ของพรรคจะเป็นรอง
เราจะร่วมกันเพื่อที่จะทำให้
ประเทศไทยเนี่ยเดินหน้าได้ด้วยความสงบสุขและมีเศรษฐกิจที่ดีนะคะ มีอนาคตที่ดี หมายถึงว่านายกก็ไม่จำเป็นต้องเป็นคนของพรรคเพื่อไทยหากมีการต่อรอง

เดี๋ยวจะมีการพูดคุยกันนะคะ
เราจะพูดคุยกันแต่เราให้ความสบายใจว่าวันนี้ จริงๆพูดมาหลายครั้งละ
ว่าการที่จะจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ไม่ได้เพื่อ การที่มันไม่ใช่การเมืองปกติที่จัดไป
เหมือนการจัดตั้งเพื่อที่จะได้มาซึ่งอำนาจ ฝั่งเราไม่ได้มองอย่างนั้น
เราคิดว่ามันควรจะจบปัญหาได้ละ
และการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ ต้องเป็นการจัดตั้งรัฐบาลที่
แก้ไข ตอบสนอง สิ่งที่ประชาชนปรารถนาให้ได้
มันเป็นการเริ่มต้นที่จะ ทำบริบทประเทศ
ให้มันเข้าสู่ประชาธิปไตยแล้วก็เข้าสู่ กติกาที่เป็นสากล

เราได้กำหนดไว้ชัดเจน เรากำลังจะตอบสนองเจตนารมณ์และความต้องการของพี่น้องประชาชนที่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลง
แล้วเสียงข้างมากที่เกิดขึ้นในสภาณขณะนี้ล้วนเป็นเสียงที่สะท้อนให้เห็นการอยากเปลี่ยนแปลง
และเรายืนยันว่าเราจะทำตามเจตนารมณ์ประชาชน ไม่ได้ทำเพื่อความทะยานอยากของใครบางคน
เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าเมื่อเราตั้งเป้าอยู่ที่ประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับ แล้วการเปลี่ยนแปลงที่ประชาชนอยากเห็น
เราจะสามารถลุล่วง ปัญหาต่างๆไปได้และจะสามารถจับมือกันตั้งรัฐบาลตามเจตนารมณ์ของประชาชนได้ครับ พรรคเพื่อไทยรับได้ไหมคะ ถ้าเกิดว่ามีการจับมือร่วมกัน สามร้อย กว่าเสียงแล้ว แต่ไม่มีการเสนอชื่อคนในพรรคเพื่อไทยเป็นแคนดิเดตนายก ยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการจับมือร่วมกัน สามร้อย กว่าเสียงแล้ว ไม่เสนอชื่อคนในพรรคเพื่อไทยเป็นแคนดิเดตนายก พรรคเพื่อไทยรับได้ไหมคะ

โดยยึดมั่นเอาฉันนามติของทั้งหมด เพื่อให้เห็นว่า
การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้า ประเทศจะได้ประโยชน์สูงสุด
ที่เราจะไปจับมือด้วย ขอเสนอชื่อบุคคลอื่น และเราเห็นชอบด้วย เราก็พร้อมที่จะให้คนนั้นถูกชูขึ้นเป็นแคนดิเดตแทนพรรคเรา เป็นเรื่องที่พรรคฝ่ายประชาธิปไตยจะพูดคุยกันครับ และเราเอาผลประโยชน์ประชาชนเป็นที่ตั้งความชัดเจนในการรวมกันทั้งหมดของ พรรคฝ่ายประชาธิปไตยจะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่คะ ก็จากวันนี้เป็นต้นไป
ครับ ทันทีไม่มีเวลา
รอช้า แสดงว่าวันพรุ่งนี้หรือแม้กระทั่งเย็นนี้เราก็จะเห็นความชัดเจนในการจับมือร่วมกันแล้วใช่ไหมคะ ก็อยู่ที่ความเป็นจริงที่จะเกิดขึ้นครับ
เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นจะรีบแถลงให้ทราบ ทันที จะพยายามทำให้เร็วที่สุด ผลคะแนนที่ได้ ร้อยสามสิบเจ็ด ที่นั่งอะครับถือว่าเราพอ

กติกาก็พยายามที่จะทำให้พรรคเพื่อไทย
เล็กลง ได้สสเขตมาก
ก็ไม่ได้ปาร์ตี้ลิสต์อันที่สองนอกจากกติกาแล้วเนี่ย
คงไม่ต้องพูดมากนะคะว่า มันเกิดอะไรขึ้นในการเลือกตั้งครั้งนี้
พลังของตาสับปะรดของพี่น้องประชาชนเนี่ย
ได้รวบรวมเรื่องราวที่ มันเกิดความไม่ชอบมา
ในการเลือกตั้งไว้เยอะแยะไปหมดนะคะ
ดังนั้นเนี่ยมันก็คงจะเป็นสิ่งที่ต้องสะสาง
ต้องเป็นสิ่งที่ต้องทำให้เกิดความชัดเจน
เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้เกิดความเชื่อมั่นต่อนานาชาติ
แล้วก็ความคลางแคลงใจของคนไทยนะคะ มันก็จะติดกันไปอยู่อย่างเงี้ย
ต่างชาติเมื่อไม่เกิดความเชื่อมั่นใน การเลือกตั้ง ก็จะส่งผลกับ ทุกคนที่เข้ามาทำงานที่จะเป็นรัฐบาล
ดังนั้นวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องสะสาง เป็นเรื่องที่กกตต้องทำให้เกิด ความเที่ยงธรรมนะคะ
สิ่งที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียล สิ่งที่ประชาชนส่งกันไปเยอะแยะไปหมด
แต่ละเรื่องต้องมีคำตอบนะคะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยถามว่ามันพอใจกับผลการเลือกตั้งไหม
เราต้องบอกว่า เราขอตอบเป็นสองด้านนะคะ

เรื่องแรกเนี่ย การดำเนินการเลือกตั้งอย่างผิดปกติที่ผ่านมาเนี่ย
เราคงไม่สบายใจ
แต่เราไม่สบายใจในแง่ของการที่ได้พูดไปแล้วว่า
มันจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนานาประเทศ
มันจะส่งผลกระทบต่อความไว้วางใจของประชาชนภายในประเทศนะคะ

แต่ส่วนของพรรคเนี่ยแน่นอนว่าพอโดนแบบนี้แล้ว
ที่นั่ง น้อยกว่าที่เราคาด
เราเองก็ต้องทำหน้าที่ของเรานะคะ
ว่า สิ่งที่เกิดผลกระทบ
จนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเลือกตั้งเนี่ย
เราก็คงต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ
แต่ เรา แน่นอนค่ะว่า
เราไม่ได้เอาประเด็นนี้มาเป็นประเด็นที่บอกว่า
จะต้องเป็นประเด็นที่ต้องเหมือนกับไปล้มหน้ากระดานอะไรอย่างนั้น
มันเป็นประเด็นที่ เราก็พอจะรู้ล่วงหน้าอยู่
ที่เราพูดมาตลอดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย

ป้องกันชื่อเสียง ป้องกันการใช้อำนาจรัฐ
แล้วก็ป้องกันการโกงการเลือกตั้งซึ่งมาครบนะคะ
ซึ่งมาครบนะซึ่งมาครบก็ต้องสู้กันไปนะคะ
เรา วันนี้ประกาศผลมานะคะอย่างไม่เป็นทางการ
เราได้เท่านี้ เราน้อมรับนะคะ
ส่วนที่มันผิดปกติ เราก็ขอต่อสู้ทางกฎหมายต่อไปนะคะ
แต่เราน้อมรับแล้วเราไม่ไม่ทำอะไรให้เกิดปัญหา

แล้วก็สิ่งที่เป็นนายเราเป็น
เป็นผู้ที่ให้เราได้ ให้
ให้ความไว้วางใจกับเราได้ในวันนี้เนี่ย

ซึ่งเราถือว่าเป็นภารกิจเป็นหน้าที่
ที่เราจะต้องเร่งทำงานให้
ดังนั้นการที่จะจัดตั้ง รัฐบาล

เราก็จะพยายามทำให้เร็วที่สุด
คิดว่าอะไรคือจุดที่พรรคภูมิใจไทยจะตัดสินใจดีลกับเรา เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็มีภาษีที่ดีกว่าเรา ต้องคุยก่อนค่ะ นะคะ
คงไม่เจรจากลางอากาศตรงนี้นะคะนะคะ
ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ
คุณผู้ชมนั่นก็เป็นการแถลงจากภักดิ์เพื่อไทยนะ
แก่นำพักเพื่อไทยก็มานั่งกันค่อนข้างครบนะ
คุณผู้ชมประเด็นสำคัญหลักสามประเด็นนะที่ฉันจับใจความได้
ก็คืออย่างแรกพักเพื่อไทยก็บอกว่า
คือยังไงก็แล้วแต่หัวใจของพักเพื่อไทยคือประชาชน
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำหลังจากนี้คือให้ประเทศมีความสงบ
เศรษฐกิจดีแล้วก็ประชาชนก็จะอยู่ดีมีสุขอย่างเท่าเทียมกันนะคะ
คือจะบอกว่าเป็นอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลพร้อมทำหน้าที่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกรกตก็ต้องทำหน้าที่อย่างสุจริตด้วย
ส่วนเรื่องของการดำเนินการตามกฎหมาย
เรื่องของข้อกังขาต่างเรื่องของการทุจริตการเลือกตั้งเนี่ยแน่นอนนะคะว่า
เพื่อไทยเขาบอกว่าเขาเอาแน่ดำเนินการตามกฎหมายนะคะ
ส่วนเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลสิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญเลย
ก่อนหน้านี้มีการตั้งคำถามว่าเอ๊ะอย่างนี้ความชอบธรรมในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
จะเป็นของพักเพื่อไทยซึ่งได้สอสอเยอะที่สุด
ทีนี้เขาก็ยืนยันนะคะอย่างคุณโพคินพลกุลบอกว่า
แน่นอนอยู่แล้วว่าพักที่ได้สสมากที่สุดก็คือพรรคเพื่อไทยเนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ
คุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งของพักบอกว่า
ตอนนี้เนี่ยเอาคร่าวๆได้หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดสสเพราะฉะนั้นเรื่องของความชอบธรรมแน่นอนว่า
พรรคเพื่อไทยมีความชอบธรรมในการรวบรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลบอกแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ ซึ่งทางด้าน เลขาธิการพรรคเพื่อไทยนะคะ คุณภูมิธรรมเวชยชัยก็บอกเหมือนกัน
บอกว่าตอนนี้ประกาศตัวแล้วจะจัดตั้งรัฐบาล
แล้วก็เดี๋ยวรอจะรวบรวมพักการเมืองให้ได้มากกว่าสามร้อยเสียง
แล้วก็มีการเรียกร้องด้วยว่าสวจะต้องเคารพเสียงของประชาชน

ก็คงต้องรอต่อไปเพราะว่าหลังจากนี้คงมีหลายๆพรรคที่จะออกมาแถลงแนวโน้มทิศทางของพรรค
ว่า ในอนาคตเนี่ยนะครับพรรคการเมืองที่จะเกิดขึ้นรูปแบบหน้าตาจะเป็นอย่างไร ค่ะ อืม
แต่ทีนี้คุณผู้ชมต้องรอติดตามเพราะว่าอะไร
คืออย่างรายการของเราอย่างนี้เรื่องนี้ต้องขยาย
ได้ตัดดูบรรยากาศสดไม่ว่าจะเป็นกกตแถลงหรือว่าพรรคเพื่อไทยแถลง
หลังจากช่วงบ่ายสองโมงกว่าที่กกตแถลงไปแล้ว
วันนี้เดี๋ยวรอพร้อมกันสี่โมงเย็น
แถลงผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการ
คือรู้ชื่อของว่าที่สสเขตทั้ง สามร้อยห้าสิบ เขต แต่ไม่ประกาศคะแนน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเกาะติดกับไทยรัฐทีวีไปเรื่อย
ตอนนี้ดูเวลาแล้ว๓โมงแปดนาที
เดี๋ยวคุณผู้ชมหลังจากจบเรื่องนี้ต้องขยายแล้ว

แต่รถปลดทุกข์ก็จะเกาะติดประเด็นนี้เหมือนกัน
ตอนนี้แต่ละพักพูดถึงเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล
อย่าลืมนะคะว่ากรกตยังไม่ได้สอยเลย
ใบแดงใบส้มใบเหลืองมาอีกเพียบเลยนะคะ

รวมถึงความคืบหน้าเรื่องของผลการเลือกตั้ง
กับไทยรัฐทีวีอย่างต่อเนื่องนะคะ